แมคโครจ้ะ ขับรถมอไซค์ไปขับแมคโครไปโดนรถชนจ้ะ โอ้หนักมากค่ะเย็บร้อยฝาเข็ม แล้วประสบอุบัติเหตุอะไรคะคุณแม่ อาการหนักขนาดไหนคะ ไปนอนโรงพยาบาลอยู่นานเท่าไหร่ อยู่เป็นเดือน มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเป็นยังไงบ้างคุณแม่ อยู่เป็นเดือนค่ะ ค่ะ

เวลาเห็นคุณแม่ร้องไห้แล้วดีมปลอบคุณแม่ไหม

บอกว่าแม่ไม่ต้องร้องไห้นะยังมีหนูอยู่
ณตอนนี้เลยคุณแม่อยากได้อะไรที่สุด
ตอนนี้อยากได้ใช้หนี้ให้หมดแค่นั้นจ้ะ
ความหวังนะตอนนี้คือถ้าไม่มีหนี้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย มาแล้วค่ะครับแน่นอนครับคุณผู้ชมเรามีนัดกันนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้
ครับสิบแปดนาฬิกาตรงหกโมง
เย็นเลยนะครับทั้งสองวันไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ครับเปิดมาปุ๊บเจอเราสองคนแน่นอนเพราะเราคือร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง สู้ชีวิตลูกทุ่งสู้ ชีวิต ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกน้ำจะท่วมจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
และตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของเด็กกันบ้าง

เงินรางวัลก็ไม่จิ๋วเช่นเดียวกันค่ะเมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบเพลงก็หยิบไปเลยค่ะ

แจกจริงอะไรจริงยืนหยัดแจกคุณผู้ชมมาแล้วนะคะหลายปีค่ะ
และยังจะแจกไปเรื่อยเพื่อให้คนลากย่าได้ลืมตาอ้าปากค่ะ
เงินทองเป็นของนอกกายก็จริงนะครับแต่ว่าบางครั้งมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อปากท้องนะครับ ค่ะ
คุณเป๊กกี้คุณเคยมีหนี้สินไหมครับ?

แต่ว่าบางชีวิตนะฮะโอ้โหโดนทวงหนี้แบบว่าหนักหนาสาหัสมาก
โดยเฉพาะเรื่องหนี้นอกระบบ หนี้นอกระบบแล้วก็เครียดนะฮะ
แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าถ้าไม่ได้เขาไม่กลับจะสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่ง

ถ้าเป็นเป๊กเป๊กก็จะจ่ายช้าหน่อยนะอยากให้เขาอยู่ด้วยปล่อยให้ยุงกัดไส้เข็ด
นะถ้าใครไม่เคยโดนเนี่ยไม่ไม่ทราบหรอกครับว่ามันทุกข์ทรมานแค่ไหน
แต่ว่าในชีวิตจริงมันคงจะเลี่ยงกันไม่ได้นะฮะต้นทุนในชีวิตแล้วก็การดำเนินชีวิต
หรือเรื่องราวในชีวิตของแต่ละคนแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกัน
เหมือนครอบครัวนี้ค่ะบอกได้เลยว่าหืดขึ้นคอเหมือนกันค่ะ
อยู่กันสามคนค่ะเรื่องเหมือนจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้น
เมื่อหัวหน้าครอบครัวล้มป่วยลงหนี้สินก็เพิ่มขึ้น
ไปดูภาพเรื่องราวชีวิตกันอีกสักครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคณิษฐานามสกุลชังเจริญ
ชื่อเล่นชื่อดีม อยู่ป .ห้า ค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี
มาจากโรงเรียนวัตถุรักแพร่ประชาอุปถัมภ์ค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคนค่ะมีพ่อมีแม่แล้วก็หนูค่ะ
พ่อหนูชื่อชุนค่ะเป็นห่วงเรื่องสุขภาพค่ะ
เพราะว่าพ่อก็เคยประสบอุบัติเหตุโดนรถชนค่ะ
นี่คือพ่อของหนูค่ะ ชื่อพ่อชุน อายุ ห้าสิบแปด ปี
เย็บตรงหน้าผากตรงหัวค่ะ หมดเลย เย็บร้อยยี่สิบเจ็ดเข็มค่ะ
อาการพ่อก็หลงลืมแล้วก็แบบปวดหัวมากค่ะ
พอผมเกิดอุบัติเหตุแล้วผมก็ดีขึ้นแต่สมองก็จำได้แต่ว่ามันลืมง่ายนะครับ
ผมก็ไม่อยากเป็นภาระคนในบ้านหรอกครับผมก็ไปขายของนะครับ
ไปขายแล้วก็หลงลืมนะครับ
บางคนก็ให้เงินบางคนก็ไม่ให้เงินนะครับ
มีคนนะคะเอาขนมไปเฉยๆเลยไม่จ่ายเงินค่ะพ่อก็กลับมาโดยที่ไม่มีเงินค่ะ
สงสารพ่อค่ะกอดกันสามคนแล้วก็ร้องไห้ค่ะ ที่ลงทุนไปแล้วก็ไม่ได้เงินกลับมาค่ะ
แม่หนูชื่อเพนค่ะ อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ
น้องรีมเขาก็เป็นคนล่าเริงเป็นคนช่วยพ่อแม่ทำงาน
เมื่อสี่ปีฝ่าพ่อเขาโดนรถชนสาหัสมากอยู่หลายเดือนถึงจะฟื้นตัวขึ้น
ก็ไม่ได้ทำงานเฝ้าเขาจนเขาหายพอหายมาถึงได้ทำงานทำได้คนเดียว
แม่ค้าค่ายหน้าบ้านเนี่ยจ้ะปลูกกระต๊อบค่ายอยู่เนี่ยจ้ะ
ขายข้าวขายเคฟส้มตำอะไรอย่างนี้จ้ะ
น้องดีมก็ช่วยล้างจานทำเคฟมั่งนิดหน่อยได้จ้ะ
เป็นหนี้ทีแรกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ
แต่พอทำงานไม่ได้นะครับหนี้ก็เริ่มมีแล้วครับ
ลำบากที่เขามาทวงหนี้มั่งค่าบ้านมั่งอะไรอย่างนี้
บางทีไฟโดนตัดเป็นเดือนนะ เดือนหนึ่งไม่มีไฟเลย
อยู่กันมืดหุ้งข้าวก็ต้องใช้เตาถ่านเพราะไม่มีไฟ
ลูกจะทำการบ้านจะดูโทรทัศน์อะไรอย่างนี้ดูไม่ได้ไม่มีไฟ
เราก็บอกว่ารอก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่หาตังค์ก่อน
ก็กู้หมวกกันน็อกมาเสียค่าไฟ นี่เขาก็ทวงเรื่อย
ตอนที่พ่อโดนรถชนใหม่ๆค่ะแม่ก็ต้องดูแลพ่อค่ะ
เลยแบบไม่มีเงินใช้อะค่ะต้องกินข้าวกับน้ำปลา
เวลาหนูเห็นพ่อแม่กินข้าวกับน้ำปลา รู้สึก ทำไมเราไม่มีเงินถึงขนาดนั้นเลย

บ้านที่หนูอยู่เป็นบ้านเช่า แต่ทีนี้ ไม่มีเงินจ่ายเขาเขาก็ไม่ให้อยู่ค่ะ

เขาบอกว่าถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องมาอยู่
หนูเคยเห็นแม่ร้องไห้ เพราะว่าไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
เวลาไม่มีเงินเช่าบ้านแม่ก็ไปหายืมมาจ่ายค่ะ
เขาติดป้ายหน้าบ้านว่าขายบ้านค่ะ
เวลาหนูเห็นป้ายประกาศขายก็รู้สึกว่าไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนค่ะ
น้องดีมลูกสาวผมเป็นคนขยันนะครับ
ทำงานบ้านงานอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยทางร้านทำเคฟทำอะไรทุกอย่างนะครับ
อยากบอกลูกว่าพ่อรักลูกมาก
อยากให้ลูกได้เรียนหนังสือสูง
ไปเรื่อยๆจนฝ่าพ่อจะ จากลูกไปนะครับ
ไม่อยากให้พ่อแม่อดค่ะ หนูอยากโตไวๆจะได้ทำงานหาเงินมาให้พ่อแม่ค่ะ
ทุกวันนี้หนูเลยตั้งใจเรียนเพื่อพ่อแม่ค่ะโตไปจะได้ มีเงินเยอะๆมาให้พ่อแม่ค่ะ
มาพบกับน้องดรีมครับหนูน้อยผู้กำลังจะไร้ที่อยู่ขอลุกขึ้นสู้เพื่อความอยู่รอดของครอบครัวครับ

น้องดรีมนะครับวันนี้มาในชุดพละ สดใสทีเดียวนะครับ
ก็มากับคุณพ่อคุณแม่แน่นอนนะครับนั่งเชียร์อยู่ทางด้านล่างขอต้อนรับคุณพ่อชุ้นนะครับแล้วก็คุณแม่เพ็ญนะครับสวัสดีครับ

ครั้งที่แล้วเรายังไม่ได้คุยกับคุณพ่อเลยนะคะ
เห็นว่าคุณพ่อเนี่ยประสบอุบัติเหตุย้อนไปนิดหนึ่งสมัยที่สามียังแข็งแรงครอบครัวนะตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง

มีก็นิดหน่อยค่ะไม่เยอะพอด้วย

ก็ยังแข็งแรงทำอะไรได้แล้วประสบอุบัติเหตุอะไรคะคุณแม่
ขับรถมอไซค์ไปขับแม่โคไปโดนรถชนจ้ะ

คือสมองกระแทก เย็บไปทั้งหมดกี่เข็มคุณแม่ ค่ะ ร้อยยี่สิบ
รายจ่ายก็มีรายรับไม่เกิดขึ้น
จึงทำให้เป็นหนี้ก้อนนี้นะคะ
หลังจากโอเคพักฟื้นเป็นเดือนอาการสามีดีขึ้นเขาเหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือนค่ะความจำไม่ได้จำไม่ค่อยดีอะ
พูดกับเราแป๊บเดียวไปไปลืมไปแล้วเอาเรื่องอื่นต่อ เขาจำไม่ค่อยได้

คุณพ่อสวัสดีนะคะ

ทีแรกก็ทำได้แต่ตอนหลังเนี่ยพอทำทำไปมันจะเบอร์อย่างเงี้ยไปถูกกระบะรถเข้าอะไรเงี้ย
แล้วเขาก็จะเอาตังค์ให้ทางนู้นแล้วเขาจะหักเงินเราเนี่ยครับครับ
งานพวกนี้มันเป็นงานอันตรายถ้าเกิดว่าผิดพลาดอาจจะทำให้ตัวเองเจ็บตัวได้หรือผู้อื่นเจ็บตัวได้
ไอ้แมคโครนี่มันก็เหมือนหุ่นยนต์เลยนะ คอนโทรลมันอะถูกไหมฮะ
ไปโดนรถกงรถเก๋งเขาเข้าตายเลยทีนี้
ก็ไม่ได้ทำงานตรงนั้นแล้วกลับมาช่วยคุณแม่ขายขนม

ทีนี้เรื่องมันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายเพราะเอาไปขายแล้วก็โดนเขาฉกขนมไปอีก

แล้วลืม จำไม่ได้ว่าเป็นใคร ก็จำไม่ได้เลย ค่ะ
ณปัจจุบันเนี่ยคุณแม่คุณพ่อพอจะทำอะไรที่ช่วยเหลือครอบครัวได้บ้าง
เก็บชามล้างชามช่วยแม่ขายของก็ได้นิดหน่อยแต่ออกไปไหนไม่ได้ค่ะ
หลังจากนั้นเป็นต้นมาที่คุณพ่อได้ประสบอุบัติเหตุ
มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเป็นยังไงบ้างคุณแม่
ลำบากมากค่ะ เงินไม่มีเลย ก็ต้องทน
รีมจำได้ไหมวันที่คุณพ่อประสบอุบัติเหตุ

ตอนนั้นหนูกี่ขวบสี่ขวบเอง

สี่ขวบแต่ว่าเห็นอีกทีก็คือโตมาพร้อมกับคุณพ่อที่ไม่สบายแล้ว
งั้นก็แสดงว่าเห็นว่าคุณแม่ทำงานหนักอยู่คนเดียว

เวลาเห็นคุณแม่ร้องไห้แล้วดีมปลอบคุณแม่ไหม

บอกว่าแม่ไม่ต้องร้องไห้นะยังมีหนูอยู่

ถ้าไม่ได้ก็ไปกู้เข้ามาแบบนี้จ้ะ
ก็ต้องกู้กันเป็นงูกินหางกันไปอีก
มุ่นไปเจ้านู้นมาใส่เจ้านี้เจ้านี้ไปใส่เจ้านั้น
ดึงจากตรงนู้นดึงจากตรงนี้ชุนละมุนไปหมด
ยังมีรายวันอีกใช่ไหมฮะสองร้อยแปดสิบทุกวัน
หนี้เยอะเลยอะหลายทิศหลายทาง
เพื่อเอามาอุดตรงนั้นอุดตรงนี้อุดตรงนี้อุดตรงนั้น

ตีซ่องลุกไม่ไหวก็ต้องคานลงก็ต้องเอา
เวลาป่วยทำไงเป็นไข้อย่างนี้
ช่วงนึงค่ะเดินไม่ได้ค่ะทำไม่ได้
เจ้าหนี้มาบ้านก็นั่งให้เขาดูว่าเนี่ยทำไม่ได้จริง
แล้วคุณแม่มีแผนการอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับเรื่องบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ
แผนการไม่มีค่ะไม่รู้จะทำยังไง

ค่ะ ห่วงแต่น้องดีมเขายังเด็กอยู่

บอกให้สู้และตั้งใจเรียนขึ้นนะคะ ทำให้ดีที่สุด
เคยคิดไหมว่าตัวเองจนปัญญาแล้วแม่

เวลาความคิดเรามันบอกกับเราว่าเราจนปัญญาแล้ว มันได้คำตอบอะไรกลับมาแม่

ณตอนนี้เลยคุณแม่อยากได้อะไรที่สุด
ตอนนี้อยากได้ใช้หนี้ให้หมดแค่นั้นจ้ะ
ความหวังนะตอนนี้คือถ้าไม่มีหนี้ชีวิตจะดีมากใช่

ก็สี่ปีแล้วจ้ะส่งแต่ดอก

ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยเจ็ดหมื่นห้ามีที่อื่นอีกไหมฮะ
ก็มีบางมั่งเล็กน้อยยังไม่เยอะ
เบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่รวมหมดเลยครับคุณ
นนึงถึงไหมไม่ถึงค่ะแปดหมื่นห้าได้จ้ะ
ประมาณแปดหมื่นห้านี่คือล้างหนี้หมดเกลี้ยง
ไม่มีหนี้ไม่มีสินสามารถที่จะทำงานแล้วเหลือเงินเอา
ทีของเราเนี่ยเงินแปดหมื่นมันกี่เพลงคุณป่า แปดหมื่นนะฮะแปดหมื่นก็ห้าเพลง แต่สำหรับดรีมเป๊กบอกเลยว่ามันไม่ใช่งานหมู
ใช่มันไม่ง่ายค่ะเพลงแรกยังยาก
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้ว
ว่าเธอต้องใช้ความพยายามสู้กับความสับสนในความตื่นเต้น
ต้องสู้กันอย่างยิบตาเลยวันนี้ดีมต้องเอาใหม่
ต้องตั้งใจพี่เป๊กไม่รู้หรอกว่าเพลงจดมันจะเกิดอะไรขึ้น
แต่พี่นับถือใจดีมตั้งแต่สมัครมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเราต้องรวบรวมความกล้าเหมือนที่เรากล้าที่จะสมัครมา
แล้วใช้แข่งขันเกมในวันนี้
ก่อนจะเริ่มเกมดรีมมีอะไรอยากบอกกับแม่
หนูจะทำให้ได้นะแม่

วันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สอง
เพลงที่สองนี้มูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ
พร้อมนะครับ ฟังดูก่อน
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
นั่นคือเพลงโจทย์เพลงที่สองของดรีมค่ะ
ดรีม เคยได้ยินเพลงนี้ไหม?

ทีนี้ถ้าจะให้ร้องน่าจะทำได้ไหม

ตั้งใจดีนะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรออยู่เลย

ตอนนี้สามารถที่จะหยุดได้แล้ว

ถ้าหยุดตอนนี้ ก็รับหมื่นหนึ่ง
แต่ถ้าอยากได้ให้มากกว่านี้ก็ต้องสู้
แต่สู้ก็เหมือนเดิมห้ามร้องผิดร้องผิดหมื่นนึง
ถูกหักออกครึ่งหนึ่งเหลือห้าพัน
แต่ถ้ามั่นใจว่าเพลงที่ฟังโจทย์เมื่อสักครู่แล้ว
จะร้องไม่ผิดก็เริ่มเกมได้เลยค่ะ

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องดรีมครับในเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยนะครับตอนนี้มีสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับ
ในเพลงนี้นะครับดรีมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ
ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้
เป็นเจ้าเป็นนายและสุขสบายทั้งชาติ
เป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ
อีกฝันที่ว่าคืออยากเป็นแอร์โฮสเตส
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ด
แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
เป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู
อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต